มาดูความเดือดร้อนของชาวบ้านที่ศรัทธาแล้วก็เป็นโยมอุปถากครับ
ของวัดพระนอนขอนม่วงพวกเขาเนี่ยระดมเงินนะ
จะทำนุบำรุงพุทธศาสนา บริจาคเงินให้วัดไป ค่ะ
ปรากฏว่าวันหนึ่งเงินจากบัญชีของวัด
โดนเจ้าอาวาสถอนไป สามล้านบาท
เอาแล้วเจ้าอาวาสตอนนี้อยู่ไหนเนี่ยต้องถามนะ
หายไปเลยครับคุณผู้ชมฮะ นี่ฮะเป็นบรรดาชาวบ้านที่เขามารวมตัวกัน
คือเป็นชาวบ้านที่เขาศรัทธาในพระที่วัดพระนอนขอนม่วงตะบนดอนแก้วจังหวัดเชียงใหม่
ร้อนอกร้อนใจเลยเงินที่ตั้งใจทำบุญเนี่ยนะ
โดนเจ้าอาวาสก็คือพระครูสุนทรพัฒนสิทธิ์เบิกไปสามล้านบาทแล้วก็ล่องหนไปจากวัดตั้งแต่พุธที่แล้วครับ
สิบสี่ ธันวาคม ผู้นำชุมชนเผยว่าช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาทางคณะกรรมการวัดและชาวบ้าน
ไปเจอความผิดปกติเกี่ยวกับการเบิกจ่ายเงินในบัญชีของวัด
ก็เลยพยายามติดตามทวงถามขอคำอธิบายขอคำชี้แจงจากเจ้าอาวาสมาโดยตลอด
แต่เจ้าอาวาสก็ไม่ได้ชี้แจงอะไรที่มันชัดเจนครับกระทั่งในที่สุด
เจ้าอาวาสก็หายตัวไปตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้ว ล่าสุดติดต่อได้แล้วนะคุณผู้ชมฮะ ค่ะ
ติดต่อเจ้าอาวาสได้แล้ว ท่านเจ้าอาวาสท่านบอกแบบนี้ ว่าไง
ที่ท่านหายไปเนี่ยหลบไปพักผ่อนครับเพราะท่านเครียด หรอ
แล้วก็ตอนนี้ท่านกำลังร่วมงานบวชอยู่ที่จังหวัดหนึ่งในภาคอีสาน
แต่ไม่บอกว่าจังหวัดไหนนะ แต่รับปากรับปากเดี๋ยววันนี้จะเดินทางกลับมาวัด ค่ะ
อ่า และจะประชุมร่วมกับชาวบ้านเพื่อชี้แจงเกี่ยวกับเงินสามล้านที่หายไป
ว่ามันเป็นยังไงมายังไง อุ้ยแต่พอเจ้าอาวาสบอกแบบนี้อะ
คนในพื้นที่คนอื่นพระลูกวัดว่ายังไงอะ
ก็ยังใจคอไม่ดีครับคุณน้ำแข็งคุณผู้ชมฮะ
ชาวบ้านเองไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเจ้าอาวาสเนี่ยจะกลับมาจริงตามที่รับปากไว้หรือไม่
ในที่สุดแล้วแม่ชาวบ้านบอกอาจจะต้องดำเนินการตามกฎหมายนะ
มันจะเป็นการยอกเอ่อยักยอกทรัพย์หรือเปล่า พระลูกวัดรูปหนึ่งบอกว่าไม่คิดว่าเหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นกับวัดเก่าแก่
ที่ผ่านมาก็เห็นท่านเจ้าอาวาสปฏิบัติธรรมพัฒนาวัดพระนอนขอนม่วงมากว่า สามสิบ ปีแล้ว
ไม่คิดว่าจู่ท่านจะหายไปจากวัด พระลูกวัดรูปนี้ยอมรับว่าเรื่องที่เกิดขึ้น
มันส่งผลต่อขวัญและกำลังใจของชาวบ้านเป็นอย่างมากเลยเพราะว่าตอนที่ไปบิณฑบาตเนี่ย
คือชาวบ้านนอกจากมาใส่บาทด้วยจิตใจที่เปี่ยมไปด้วยศรัทธาแต่ก็ถามด้วยเหมือนกัน
ถามถึงข่าวนี้เหมือนกัน ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าข่าวนี้มันทำให้วัดก็เสื่อมเสียไปครับ
ทางด้านวัยวัชกรของวัดเนี่ยบอกว่าบ่ายวันนี้สำนักพระพุทธศาสนาจังหวัดเชียงใหม่
เจ้าคณะอำเภอคณะกรรมการวัดและชาวบ้านเดี๋ยวจะมาร่วมประชุมกันเรื่องนี้ครับ
เจ้าอาวาสบอกว่าจะเดินทางนำเงินมาคืนในช่วงบ่ายวันนี้ด้วยเอาล่ะเดี๋ยวได้ติดตามกันบ่ายวันนี้นะ
สำหรับบัญชีของวัดพระนอนขอนม่วงทางวัดเนี่ยเปิดบัญชีเป็นชื่อเจ้าอาวาสและไวยาวัจกร
ซึ่งการเบิกเบิกจ่ายเนี่ยต้องใช้สอง คนเซ็น เบิกนะ คุณผู้ชมฮะ อันนี้ คือ แนวทางที่เราจะเดินต่อไป ค่ะ
วัยวัชกรก็มีหน้าที่เซ็นให้เจ้าอาวาสไปเบิกด้วยนี่แหละครับ
ในส่วนของวัยวัชกรนั้นนะครับ ก็เบื้องต้นก็
มีอำนาจเซ็นก็จริงนะครับแต่ในการบริหารจัดการ
จ่ายภายในวัดท่านบริหารเองทั้งหมดครับผม อะ วัยวัจกรบอกว่ามีหน้าที่เซ็น
แต่การบริหารเงินของวัดเนี่ยเป็นหน้าที่ของท่านเจ้าอาวาสนะครับ ค่ะ
ทีมข่าวเราได้คุยกับชาวบ้าน ซึ่งหลังจากนี้แม้ว่าเจ้าอาวาสจะนำเงินมาคืนเนี่ย
แต่ชาวบ้านโอ้โหนี่เขาเหมือนเขาสิ้นศรัทธาแล้วอะคุณ

ไม่ต้องการให้มาเป็นเจ้าอาวาสที่นี่อีกต่อไปครับ

ก็ถ้าเป็นไปได้เดี๋ยววันนี้ช่วงบ่าย
ถ้ามีการชี้แจงจากท่านเจ้าอาวาสเราจะนำเสนอให้ฟังนะครับ

เขาก็อยากรู้ว่าคือจะยังไงต่อนะคะ